ประมาณอายุสิบเจ็ดครับ

เราก็ศึกษาแล้วก็ดูเขามันก็เท่ดี

ซื้อชุดอุปกรณ์สักที่เป็นพื้นฐานนะครับ

เขาก็บอกว่าให้เราอะลองสักกับ

มันมีมือหนึ่งที่จับเครื่องสักใช่ไหม

เพราะฉะนั้นหน้าขาจะเป็นจุดเดียวที่ซ้อมได้

แต่ว่าอาจารย์ที่เขาบอกเรามาเนี่ย
ไปเปิดขาเขาดูได้เลยคือจะเละทุกคน
เราเองอะไม่อยากจะขาเละแบบเขา
เราก็เลยทำได้แค่เป็นงานเล็กๆมินิมอล
นี่คือจุดเริ่มต้นของการที่บูมสักมินิมอลเลยนะ

ซึ่งบูมมองว่ามันลงตัวมากเลย
หลายคนเขาก็บอกบูมว่า
เขาก็ดูออกว่าอันนี้งานบูม
บางคนเลือกที่จะสักสีเรืองแสงอย่างเดียว

เราใช้ไฟฉายที่ส่องเฉพาะจุด

เป็นเพื่อนสนิทสมัยมต้น
แล้วเขาก็โอเคที่จะให้เราลองฝีมือ
เพราะว่าด้วยสนิทกันแล้วก็เชื่อใจกัน
แล้วในระหว่างการสักเนี่ยตื่นเต้นมาก

ก่อนที่เราจะจุ่มสีหรือสักลงไปบนเนื้อเนี่ย
มันจะต้องทาวาสลีนลงไปที่เนื้อเราใช่ไหม

สีมันจะได้หลุดตามกระดาษทิชชู่มาเลย

เฮ้ย เราไม่ได้ใส่วัสลีนเลยว่ะ
มันคือความตื่นเต้นและความผิดพลาดครั้งแรก
แต่ว่ารอยสักออกมาสมบูรณ์มากครับ
เออเนี่ยเราเปิดร้านสักอยู่ตรงนี้ตรงนี้นะ

ใครที่สนใจอยากจะสักแบบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย
เราก็จัดโปรโมชั่นแบบสักฟรีไปเลย
แต่เราก็ต้องบอกเขาว่าเราเพิ่งเริ่มต้น

สักฟรีเนี่ยอยู่ประมาณครึ่งปีครับ
ผมเริ่มเปิดร้านแบบเป็นทางการละ
จะเป็นร้านเล็กๆก็ทำคนเดียว
ยังไม่ได้เป็นสตูแบบเป็นทางการอะไรอย่างเงี้ยครับ

เขาเป็นผู้จัดการของพี่พลอยเชอร์มาน
เขาเห็นฝีมือเราแล้วเขาก็มาสักกับเรา

ประมาณไม่เกินสองอาทิตย์นะครับ

พอบูมถ่ายรูปลงคู่เขาเนี่ย
ที่แบบว่าก้าวกระโดดมาก และชีวิตเราเปลี่ยนเลย หลังจากพี่พลอยเชอร์มานนี่จะเป็น มือกีตาร์วงสครับครับพี่บอลแล้วก็เป็นพี่ไอพิทยาเสร็จปุ๊บ
ล่าสุดเลย The Toy ตอนนี้จะเป็นยังโอมครับ เราชื่นชมผลงานเขามาก

คนที่สองเนี่ยเป็น ทู พี ครับ
อยากเจอมากเขาเป็นไอดอลบูมเลยแบบ
ร้องเพลงเขาได้ชื่นชอบเขามากๆ
ขอให้คุยกับที่บ้านให้ดีก่อน
บรรลุนิติภาวะอายุถึงโอเค
ข้อสองก็คือเรื่องการดื่มแอลกอฮอล์
รายละเอียดการสักอะรายละเอียดมันเยอะ
แล้วถ้าเกิดคุณมึนเมามาก็จะคุยกันไม่รู้เรื่อง
ข้อที่ สาม ความอาย
หรือว่าทำใจเรื่องตามสัดส่วนที่เราต้องการสัก
เพราะบางคนเนี่ยอยากจะสักตรงแบบหน้าอกอย่างเงี้ย

แม้กระทั่งใส่เสื้อเชิ้ตกระดุมเม็ดเดียวก็ไม่กล้าปลด
มันก็ทำให้เราอะเสียระบบงานไปอีก
แล้วก็เรื่องตำแหน่งการสัก
เรื่องลายคิดมาให้ดีก่อน
ดูร้านสัก ดูรีวิว
สะอาดไหม มีคุณภาพหรือเปล่าจะดีมาก
ทุกอย่างจะจะเป็นรายละเอียดที่ที่คุณควรที่จะทำมาก่อนจากที่บ้านครับ
มุมมองว่ามันเป็น มันเป็นการบ่งบอกตัวตน
เปิดมามีรอยสักมันรู้เลยว่าเป็นเรา
นอกจากอย่างอื่นแล้วบูมไม่มองบูมมองแค่ว่ามันเป็นตัวตน
อะไรที่ยังไม่ได้ทำแล้วมีฝันอยากจะทำ
ถ้ามันไม่ได้เกินตัวเราไปก็ก็รีบๆทำดีกว่านะฮะ
เพราะว่ามันจะทำให้เสียเวลาชีวิตมาก
และถ้าเกิดคุณได้ทำสิ่งที่ชอบคุณจะมีความสุขมาก
แล้วก็มันทำให้ชีวิตคุณมีสีสัน happy
ไม่เอาเวลาว่างไปทำอะไรกับการที่แบบว่า ไม่มีสาระ

ใช้ชีวิตให้มันคุ้มดีกว่า
ถ้าคุณลงมือทำอะเชื่อได้เลยว่ามันจะมีแต่สิ่งเดียวเท่านั้นอะ
ที่ที่มีแต่คุณที่จะทำได้
และแน่นอนว่าคนอื่นทั่วโลกจะทำไม่ได้อย่างคุณ